ก่อนจะออกจากบ้านมีข่าวดีมาตั้งแต่แรกเลยคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเรื่องของใครถือบัตรคนจนอยู่
อีกเรื่องหนึ่งครับกระทรวงการคลังเตรียมเสนอเข้าครม.เลยนะกับ
คนละครึ่งเฟสหกเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปีติดตามในเช้านี้ต้องรู้
ตอนนี้เรายังใช้โครงการคนละครึ่งเฟสห้ากันอยู่ที่จะหมดสิ้นเดือนตุลาคมนี้นะคุณผู้ชม
แต่ว่าล่าสุดครับกระทรวงการคลังเตรียมเสนอแพ็คเกจกระตุ้นเศรษฐกิจ
ช่วงปลายปีนี้และหนึ่งในนั้นนะก็คือโครงการคนละครึ่งเฟสหกนี่แหละ
เพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายซึ่งจะนำเสนอต่อครม.ให้พิจารณา
ราวกลางเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นของขวัญปีใหม่กับคนไทยด้วย
นอกจากคนละครึ่งเฟสหกแล้วครับในแพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเนี่ย
จะรวมถึงโครงการเราเที่ยวด้วยกัน และอาจจะมีโครงการช็อปดีมีคืนด้วยนะครับ
ส่วนใครใช้คนละครึ่งเฟสห้าอยู่อย่านิ่งนอนใจต้องรีบใช้ให้หมดภายในสิ้นเดือนนี้นะ
เรื่องต้องรู้อีกเรื่องหนึ่งครับเป็นข่าวดีของคนที่ถือบัตรคนจน
โดยคอรมออนุมัติงบกลาง สามร้อยสอง ล้านบาท เพื่อขยายระยะเวลามาตร
แก่ผู้มีรายได้น้อยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐร้อยบาทต่อคน
ไปต่ออีกสามเดือนคุณผู้ชมตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงธันวาคม
แก่ผู้มีรายได้น้อยก็เป็นมาตรการเร่งด่วนด้านพลังงาน
เพื่อบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนบรรเทาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้น
ในช่วงวิกฤตราคาพลังงานแพงก็คาดว่าจะมีผู้ได้รับสิทธิ์ประมาณ
ล้านห้าแสนคนครับ ส่วนมาตรการส่วนขยายเนี่ยก็จะใช้ได้จนถึง ยี่สิบห้า ตุลา
ถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ครับ
เรื่องสุดท้ายครับยังเกี่ยวข้องกับผู้ถือบัตรคนจนครับ
โดยการไฟฟ้านครหลวงครับขยายเวลาลงทะเบียนให้ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้าน
อยู่อาศัยที่รายได้น้อยนะและได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือค่าไฟฟ้าในระบบใหม่
ที่จะเริ่มดำเนินการในปี หกหก ให้สามารถลงทะเบียนไปได้
ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
โดยผู้ได้รับสิทธิ์มาตรการค่าไฟฟ้าฟรีที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินห้าสิบหน่วย
และผู้ใช้ไฟฟ้าถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้สิทธิ์ช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน

ไปตรวจสอบคุณสมบัติและฐานข้อมูลสวัสดิการสังคมและรอการแจ้งสิทธิ์